รู้วิธีเช็คซิว่าเราจะถูกตำรวจเนี่ย
ขออภัยถูกโจรเนี่ยหลอกเราไหมนะคะ
วิธีที่โจรมักจะแอบอ้างว่าเป็นธนาคารมีอะไรบ้างไปดูค่ะ
โพสต์เอาไว้ว่า ห้า วิธีที่โจรมักแอบอ้างว่าเป็นธนาคารนะคะจะเป็นยังไง
ที่มันเหมือนธนาคารส่งข้อมูลมาหาเราเนี่ย

แล้วถ้ามีข้อความปรากฏไว้ว่าถ้าไม่ทำตามนะ
บัญชีของเราจะถูกระงับหรือใช้ไม่ได้
อ้าวตกใจสิครับเป็นลนเลยทีนี้
ก็ต้องรีบทำตามบางทีก็ลืมตรวจสอบว่าเป็นธนาคารจริงไหมค่ะ
มีวิธีการในการตรวจสอบนะฮะก็คือห้าวิธีนั้นนะฮะ
วิธีที่คนร้ายเนี่ยมักจะใช้ในการแอบอ้าง
เอางี้ก่อนคุณจะได้รู้มุกของเขา
วิธีการที่โจรจะแอบอ้างว่านี่ธนาคารนะติดต่อมานะ อาจจะเป็น ธนาคาร
จะถามเรื่องรหัสรหัสการเข้า
แล้วเขาจะขอข้อมูลส่วนตัวทางแชท
เบอร์โทรศัพท์วันเดือนปีเกิดบัตรประชาชน

แล้วก็ให้กรอกข้อมูลส่วนตัวในลิงก์ไอ้ลิงก์นี่แหละปัญหา

เราไม่รู้ว่าไอ้ลิงก์นี้มันเป็นลิงก์ของธนาคารจริงไหม
ส่วนใหญ่มิจฉาชีพมันจะใช้ลิงก์นี้เลยแหละฮะ
มันหลอกให้เรากดแล้วก็กรอกข้อมูลต่างลงไป

แล้วคุณผู้ชมเขาจะหลอกอีกอย่างคือ
อัปเดตแอปธนาคารนอกเหนือจากวิธีการปกติ

ปกติคือยังไงคุณก็ แอป

แต่เนี่ยเขาจะมาเหมือนประมาณว่าหลอกให้ทำในแบบวิธีของเขา

และหลอกล่อให้ทดลองใช้แอปอื่นที่เป็นแอปของพวกมิจฉาชีพนั่นแหละ นี่ไง
นี่ไงซึ่งบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าห้าวิธีที่คุณชนะพูดมา

เออดังนั้นเนี่ยคุณต้องมีสติดีว่าสิ่งนี้ใช่ไหม

ถ้าไม่มั่นใจจริงก็คือติดต่อธนาคารต้นสาขาต้นทางที่เราใช้บริการอยู่ได้เลยนะ